เราตั้งประเด็นให้ไปแล้วก็การสืบสวนสอบสวนกลับมาครบประเด็น
จนทราบว่าพิสิทธิ์ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง
ทำอะไรก็อยากจะให้แบบรอบครอบกว่านี้ค่ะ
ใช่ว่าจับมาแล้วก็ ไม่อะไรก็ซ้อมกันก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออยากจะให้มันดูให้ดีกว่านี้ค่ะ
คนที่ชี้ตัวเราว่าเราเป็นผู้ร้ายนะครับ
ผู้เสียหายสองคนเป็นบริษัทเพชร
แล้วก็เป็นผู้เสียหายที่สอง ที่กล่าวหาว่าเราเอาเพชรเขาไป
แล้วก็มีร้องขอความเป็นธรรมว่าพนักงานสอบสวนในคดีค่ะ

พอเราหลุดคดีมาทั้งศาลอุทธรณ์ แล้วเขาก็เงียบไปเลย

ตำรวจก็ไม่ติดตามผู้ร้ายตัวจริงมาลงโทษ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จะจะเหตุการณ์ที่เกิดกับคุณพิสิทธิ์นะคะเกิดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะพศเนี่ยคือปี
เกิดล่วงหน้าก่อนหน้านั้นราวๆสักสองเดือนได้นะคะเกิดช่วงเดือนธันวาคมปีห้าเก้า
เรียนเล่าขมวดให้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเคยจัดรายการนี้กันในวันหลังจากที่คุณพิสิทธิ์
ติดคุกไปแล้วเจ็ดเดือนกว่าออกจากคุกมา ก็มาออกรายการนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่ามันมีเหตุชิงเพชรกันมูลค่าเกือบเกือบสิบหกล้านบาท
เจ้าทุกข์ก็แจ้งความนะคะเจ้าของเพชรเนี่ยก็ไปแจ้งความ เกิดเหตุในพื้นที่คือในกรุงเทพนะคะ
สนบางเสาธงพูดถูกค่ะสนนะคะสนบางเสาธงนะคะ แล้วทีนี้เจ้าตัวเนี่ย ไม่รู้เรื่อง
เพราะอยู่นครพนม ตอนนั้นไม่ได้อยู่กรุงเทพเคยเคยอยู่กรุงเทพแต่ตอนนั้นเนี่ยอยู่นครพนม
คำว่าตอนนั้นคือทั้งตอนเกิดเหตุแล้วก็ตอนไปจับอยู่นครพนมไม่ได้อยู่กรุงเทพมาประมาณสักสามปีกว่าสี่ปีแล้วนะคะ
ก็ไปจับตัวกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์แต่การไปจับตามหมายจับที่มีจากกรุงเทพไปเนี่ยนะคะ
ไปจับโดยที่เป็นคนที่ไม่ได้แต่งชุดตำรวจ แล้วเจ้าตัวก็จำไม่ได้ว่าเอ๊ะไปชุดไปไปไปรถตำรวจหรือเปล่านะ
จำไม่ได้เพราะเร็วมากเอาตัวไปเอาตัวไปเนี่ยแบบเอาเสื้อเขาเนี่ยคุมหัวเขานะคะ
แล้วก็ใช้เข็มขัดของเขาเนี่ยรัดขาเอาไว้พาไปรีสอร์ทแล้วก็เค้นจะเอาเพชรแล้วก็พาย้ายรีสอร์ทแล้วก็เค้นจะเอาเพชรนะคะ
แล้วก็มีการต่อสายให้คุยกับคนที่ไปแจ้งความคือเจ้าทุกข์เจ้าของเพชรเนี่ย
ซึ่งตอนที่ต่อสายคุยกันคุยเป็นวีดีโอคอลผ่านโทรศัพท์นะคะแล้วเจ้าของเพชรก็ทวงแต่เพชรทวงแต่เพชร
ทางนี้ที่โดนจับไป ไปรีดเพชรเนี่ยนะคะที่อยู่ในรีสอร์ทเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้าเจ๊เลยนะคะ
แล้วสุดท้ายเรื่องสู้กันมาทั้งหมดเนี่ยหลุดคำว่าหลุดคือเขาเป็นแพ้เพราะเขาเข้าไปอยู่ในคุกเจ็ดเดือนกว่าค่ะ
ทีนี้ทิ้งเวลาถ้านับตั้งแต่ตอนนั้นที่มาออกรายการเราเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ราวๆสอง สองปีได้ละคุณผู้ชม
ออกมาแล้วก็บอกว่า หนี้สินเกือบล้านนะคะเพราะว่าก็ต้องใช้ สู่คดีเดินทางติดต่อทนาย
อ้าวนั่นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง แล้วตอนที่เข้าไปอยู่เป็นแพ้ทำยังไง ใครจะชดใช้ให้นะคะ
นี่ยังไม่รวมกรณีตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็นข่าวแล้วตอนที่โดนทำร้ายร่างกายคืออย่างไรตกลงเป็นใครกันแน่
วันนี้สองท่านมาคุยกันกับดิฉันก็คือตัวคุณพิสิทธิ์แล้วก็ภรรยาและอีกหนึ่งท่านคือทนายเจมส์นะคะ
ทนายเจมส์ไม่ได้ทำคดีนี้ให้มีทนายทำคดีให้แต่เพราะเอิ้นว่าไม่ว่างที่จะมาด้วยกัน
นายเจมส์เลยมานั่งช่วยดิฉันฟังว่าจะสู้คดีต้องทำอย่างไรเพราะสีหน้ากังวลมากนะคะ
ว่าเอ๊ะ ผมจะไปยังไงต่อจะมีโอกาสได้ชดเชยหรือชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองตกไปเป็นแพ้หรือเปล่านะคะ
ท่านแรกคุณวิสิตสุวรรณพิมพ์นะคะผู้ร้องเรียนแล้วก็เป็นแพ้ในคดีนะคะ
แล้วก็ภรรยาคุณดารีวันพ่อวงนะคะแล้วก็ทนายเจมส์ค่ะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ใช่ไหมคะแล้วจากเหตุ เหมือนกันเลยคือเรื่องบัตรประชาชนกับสำเนาบัตรประชาชน ที่เอาไปก่อเหตุถูกไหม ครับ เอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อนชีวิตเป็นยังไงบ้างเอาตอนนี้ก่อนค่ะเราไม่ได้เจอกันตั้ง นาน มันมันมัน เดือดร้อนมากครับชีวิตช่วงนี้ตั้งแต่ออกจากเรือนจำไป เราดีอย่างเรามีร้านที่คุณมาร์คทำร้านให้

คนร้าย เขาจับได้ยังคะ เขาไม่เห็นเงียบไปเลยทุกวันนี้ไม่มีข่าวมีข่าวเลย ครับ อืม ไม่รู้เลย ใช่ไหมอ่า
ทำไมเขาไม่ตามจับคดีใหญ่ขนาดนี้ทำไมเขาไม่จับเขาไม่อยากได้เพชรเขาคืนหรือไง อืม คือคนที่แจ้งความตอนนั้นอะ
ไม่อยากได้เพชรหรือไงเพชรมันต้องเกือบสิบหกล้านนะ
อ่าค่ะแล้วมันก็เงียบไปเลย เอกใจใช่ไหมครับคืออารมณ์คือ
เอ๊ะตกลงคดีจะจบยังไงนะ ในขณะที่ชีวิตเรา

ไม่ได้ใช้เขา เราก็เป็นทุกข์เรื่อง หนี้สินของเราอยู่ อ่าค่ะ
เอาตัวคุณพิสิทธิ์ก่อนตัวคุณพิสิทธิ์เนี่ยได้ได้ตามตามคดีหรือได้สอบถามจากโรงพักไหนไหมคะ
คือตอนนั้นเนี่ยที่มีมีเหตุเนี่ยมันมีหลายพื้นที่มากนะคะเหตุการณ์จริงเรื่องเพชรเนี่ยอยู่ในสนบางสาวทงในกรุงเทพนะคะ
แต่ว่าไปจับกันที่ ที่นครพนม นะคะแต่ว่าก็ไป แล้วแล้วไปมีที่สภ.นครพนม อืม ที่โคราช
สภ สูงเนิน เออคือมันมีอยู่สองสามพื้นที่ค่ะทนายเจมส์เมื่อสักครู่นี้นั่งคุยกันแล้วเนาะสูงเนิน อืม ครับครับ
คือตอนนั้นมาอีลุงตุงนังเราได้ไปตามจากแต่ละโรงพักไหมคะเอาตกลงไปถึงไหนแล้ว
ไม่ผมจบแล้วผมก็ไม่ตามเลย ไม่เอาเนอะแต่แค่เราตามข่าวว่าไม่เห็นมีจับเท็จเลย
เห็นมีข่าวว่าออกจับคนร้ายได้แล้วจับคนร้ายตัวจริงได้แล้วอย่างเงี้ยอ่า
ทำไมเพชรตั้งสิบห้าล้านทำไมไม่มีข่าว ที่เราที่เราสงสัยแล้วก็ตามข่าวนี้คือ
อยากจะทราบว่าเพชรมันหายจริงไหมหรืออยากจะทราบว่าตัวจริงคือใคร อ่า มีคนร้ายตัวจริงไหม อ่า
เรื่องราวนี้เขามันอุปโลกขึ้นมาเองหรือว่ามีคนร้ายขโมยจริงจริงอ่า
มีคนร้ายจริงจริงทำไมเขาไม่จับคนร้ายจริงจริงอืมแล้วเขาจับผมทำไมอืม
คุณดารีวันค่ะคุยกันคุยกันในบ้านว่ายังไงบ้างคะตั้งแต่ ตอนที่ออกจากคุกมา
ก็ ก็คุยกันตามปกติอะค่ะก็ไม่ไม่มีอะไรก็เออ
คือคิดไหมว่าแบบเอ๊ะเราเราต้องฟ้องใครเราต้องเรียกร้องความเป็นธรรมจากใคร
เราต้องให้ใครรับผิดชอบคือคุยกันแบบนี้ไหมคะนับตั้งแต่ที่พี่พิสิทธิ์เขาออกมาจากเรือนจำนะคะ
ก็เคยคุยอะค่ะแต่ว่าเราก็ คือยังตอนแรกก็ยังทำอะไรไม่ได้
แล้วตอนนี้ที่ออกมารอบนี้คือ ตัดสินใจแล้ว คุยกันว่ายังไงบ้างคะ ค่ะใช่ค่ะก็คุยว่าอืม ก็ทำไมเราถึงต้องมาต้องมารับแบบนี้ค่ะ โดยที่ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ นี่แหละค่ะ อ๋อ อืม มันมันมีลูกต่อเนื่องไหมพอออกจากคุกมาเสร็จแล้วกลับไปเจอ ลูกกลับไปเจอย่าเราเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างคะที่เราต้องแก้ปัญหากันอะ

วัน เล่าให้ฟังก่อนบ้านนี้เนี่ยทำมาหากินกันคือขายอะไรนะ อ๋อขายส้มตำข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไก่ ย่าง ใช่ ค่ะแต่นี่ทำ เสริมสวย แฟน แฟนเขาทำเสริมสวยใน บ้าน อ่า แล้วก็ตอนนั้นที่จำได้ตอนที่ไปจับตัวพี่เขามาเนี่ยตอนนั้นพี่ ดาริวันไม่ได้อยู่นะตอนนั้น ใช่ไหมคะ กลับมาถึงเจออีกคน ซึ่งนั่งอยู่ที่บ้านรอเราแล้วค่อยพาไปหากันที่รีสอร์ท พี่อะเขานึ่งข้าวเหนียวอยู่ใช่ไหม อ่าคุณผู้ชมยันเล่าเล่าย้อนให้แบบนี้ค่ะคือคดีนี้มันมีความซั อืม ใช่ ค่ะไม่ได้อยู่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ครับกำลังจะนึ่งข้าวเหนียว
ซ้อน พอสมควรแล้วก็ยังมีบางคำตอบที่ยังไม่ได้จนถึงปีนี้ปีหกสองเนี่ยนะคะคือว่า โดนจับตัวช่วงเช้าหลังจากไปส่งลูกที่โรงเรียน กลับมานึ่งข้าวเหนียวเตรียมขายของเราเนาะนะคะมีคนไป ที่บ้านจอดรถปุ๊บลง ไปแ ล้วก็ให้ดูเลยว่านี่ใช่ชื่อเราไหครับครับครับ อื ม มอัน นี้เราหรือเปล่าอันนี้หมายจับชื่อเรานะ ปั๊บรวบตัวขึ้นรถ นะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าเอาเสื้อคลุมหัวเอา เข็มขัดรัดข้อเท้าไว้ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ ครับ

ฟังเรื่องมาแล้วเอาไงอะ คือเบื้องต้นเนี่ยต้องดูเจตนาของพี่เขาก่อนว่าจะฟ้องใคร ตั้งต้นก่อนนะ ฟ้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเลินเล่อเนี่ยนะครับไม่ตรวจเช็คให้ดีไม่ตรวจสอบให้ดีเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมดูเนี่ยเอ่อเอาเบื้องต้นเลย ชุดแรกก่อนชุดที่จุดชุดชุดที่มาจับกลุ่มเนี่ยนะครับมีอำนาจหรือไม่ อันนี้ก่อนนะ คุณมาจากสนไหนนะครับทำไมถือหมายจับ อืม ครับ
เหมือนกับจะจับจะเอาพี่เขาเนี่ยนะฮะไปสอบนะครับไปสอบหรือไปเค้นหรือจะไปเอาข้อได้จริงอะไรบางอย่างโดยอาศัยหมายจับของสอนออื่นนะครับซึ่งกรณีอย่างนี้มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอ่ะนะถ้าที่ผมมองนะครับคราวนี้พอจับกลุ่มได้แล้วนะครับการจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับเนี่ยนะครับจะต้องเอาไปส่ง
พนักงานสอบสวน ที่ใกล้ที่สุด นะครับหรือที่สน.อืม ท้องที่นะครับคราวนี้ ในระหว่างทางที่มาเนี่ยกลับพาเข้าไปที่รีสอร์ทนะครับซึ่งตรงนี้ไม่สามารถทำได้ นะครับจับเสร็จปุ๊บก็ต้องส่งสน. อ่าอืมนะครับท้องที่หรือว่าสน.ตามหมายจับ แล้วแต่ คือแปลว่าตอนนั้นที่ถ้าถ้าสมมติสองคนนั้นเป็นตำรวจจริงเนี่ยนะคะคือเขาไปเอาตัวพี่มาแล้วไปรีสอร์ทแรกก็ไม่ได้ไปรีสอร์ทสองไม่ได้

นั้นเนี่ยระยะเวลาในระหว่างเนี่ยระหว่างที่จากจากบ้านนะครับไปที่ สนคนครพนมเนี่ยนะครับ ระยะทางเท่าไหร่แล้วใช้ระยะเวลาเดินทางนานไหม ไม่ถึงห้านาทีแต่หายไปไหนในระหว่างนั้น อันนี้คือข้อสงสัยที่หนึ่ง ข้อสงสัยที่สอง จะเข้าสู่จะเนครพนมไม่ถึงห้านาที ครับ ครับ ข้าไปที่รีสอร์ทโรงแรมหรือที่ไหนก็แล้วแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะต้อง แจ้งชื่อ

เวลาไว้เลยชัดเจนอันนั้นไม่ต้องไปเถียงกันเยอะแต่เอาเป็นว่าเราจะมีพยานหลักฐานอะไรที่ยืนยันได้ว่าพี่เขาเนี่ยถูกจับออกจากบ้านเนี่ยไปกี่โมง ตรงนี้ซึ่งคนที่ยืนยันได้คนหนึ่งพี่พี่เขา พี่ผู้หญิง พี่ผู้หญิงก็โดนอุ้มไปเหมือนกันถูกไหม ค่ะอ่าใช่ เพราะคุณดาริวัน ใช่โดนโดนลักษณะคล้ายๆกันคือจะ

เดี๋ยวถัดมาให้คุณดาริวันเล่าคุณผู้ชมคะตอนนั้นที่คุณดาริวันเจอคล้ายๆกันก็คือว่ามีคนนั่งรออยู่ที่บ้าน ใช่ไหมคะเราก็ตามหาสามีว่าพี่เขาไปไหนนะเขาต้องนึ่งเขาต้องนึ่งข้าวเหนียวเตรียมขายแล้วสิ ใช่ไหมคะ พาไปไปเห็นสภาพสามี อยู่ที่รีสอร์ท เใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขาก็อาจจะยันได้อีกคนหนึ่งแต่อย่างว่าค่ะน้ำหนักจะมีแค่ไหนเดี๋ยว

แล้วก็อีกคดีคือคดีเพชรเนี่ยแหละคะที่ทำให้เข้าไปติดคุกเจ็ดเดือนกว่าๆนะคะก็คือเอกสารเนี่ยแหละค่ะที่ถูกเอาไปทำแล้วก็ปลอมเป็นคุณพิสิทธิ์แล้วก็ มีเรื่องจนกระทั่งทั้ง โดนซ้อม เป็นคดี ติดคุกนะคะ อันนั้นว่าฟาดเคราะห์แลใช่ ใช่้วแต่ในช่วงตั้งแต่ออกจากคุกมาถึงตอนนี้นี่แหละของจริง คือออก

คือจะมีเจ้าเดียว ใช่ไหมคะทีนี้พอโดนคดีเสร็จ ในระหว่างที่โดนเนี่ยในระหว่างที่วุ่นเรื่องคดีเนี่ยตรงนั้นน่ะก็จะมีเจ้าอื่นมาซึ่งอัน นี้ก็ไม่ว่ากันใ ช่ไหมคะก็ไม่ว่ากันเขาก็ทำมาหากินไม่เกี่ยว อะไรกับเราหรอก ใช่ไหมคะทีนี้พอเราวุ่นวายเรื่องคดีเสร็จแล้วพอเราจะกลับมาที่บอกว่าจะกลับไปขายที่เดิมมันไม่ใช่ที่เดิมเป๊ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ขายนะคะคุณผู้ชมคือใกล้ๆที่เดิมมันก็เท่ากับว่าก็จะมี อันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปคนขายเหมือนกันนะคะคนขายคล้ายกันลูกค้าก็จะมีตัวเลือกเยอะขึ้นทำให้รายได้ที่เคยได้เหมือนเดิม มันก็ไม่เท่าเดิมอย่างนี้ใช่ไหมที่อยากจะ พูดนะ แต่ไม่อยากให้บัวช้ำน้ำขุ่นเพราะรู้ว่าไม่ใช่ความผิดของใคร นะคะเรื่องการแข่งขันการค้าทีนี้ นใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อกเหนือจาก ความช่วยเหลือที่ได้นะคะได้จากกระทรวงยุติธรรมตอนนั้นที่ช่วยเหลือนะ คะแล้วก็ได้จากพี่มาร์คพิทบู ใช่ค่ะ

ที่พี่ต้องไปกู้ยืมหนี้ยืมสินมานะครับแล้วก็ค่าขาดประโยชน์ต่างๆที่พี่สูญเสียไปในระหว่างที่ต้องมาดูแลพี่เขาหรือวิ่งเรื่องคดีใช่ไหมครับเพราะว่าปกติ มีรายได้อยู่เท่าไหร่ อาจจะต้องปิดร้านนะครับ นะฮะมาดูแลพี่เขาหรือแม้แต่การเสียโอกาสคือแบบโอ๊ยพอฉันออกจากร้านไอ่า อ่า ปแล้วมีคนอื่นมาขายแทนหรือมาขาย แข่งอันนี้ก็คือต้องคำนวณเป็นตัว อืม

ต้องรอให้เขาหาขโมยตัวจริงได้ก่อนไหมทางเนี้ยถึงจะได้เงินค่าเสียหายอะ คือจริงๆมันไม่จำเป็นนะครับ จริงๆไม่จำเป็นคราวนี้ต้องเราเราต้องไปดูก่อนว่าในส่วนที่เขาชี้ข้อมูลมาที่พี่เขาเนี่ยชี้มาด้วย หลงลืมหลงผิดหรือว่า พลาดเผลอหรือว่าเจตนาถ้าเกิดว่าเจตนามันจะเข้าข่ายคดีอาญาแล้วนะเป็นการแจ้ง อืม

ตำรวจที่ไหนยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย คืออย่างสมมุติว่าถ้าสองคนนั้นนะคะหรืออาจจะมีสามไม่แน่ใจนะ อ่าที่ไปจับเขามาเป็นตำรวจจริง เวลาเรียกร้องความเสียหายต้องเรียกร้องที่ชุดตำรวจที่จับไหมหรือ ยังไงคะ ครับ อืม ครับ ครับ คือเรียนอย่างนี้ฮะในกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำละเมิดนะครับ เราเดี๋ยวจะต้องไปฟ้องต้นสังกัดนะครับ อันนี้ก่อนเบื้องต้นก่อนในจากประสบการณ์ของผมมาเนี่ยนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาไม่ไม่ อ่า
ไม่ดูแลเรื่องในส่วนนี้สาเหตุเพราะว่าเขาจะต้องรอให้เราเนี่ยดำเนินคดีจบสิ้นซะก่อนสมมุติว่าสารสั่งให้จ่ายเขาจ่ายเลยครับทันทีณวันนี้ก็เลยต้องไปตรวจในขั้นตอนของการเข้าสู่พอเจ้าที่ทำปุ๊บนะฮะมันก็จะไปในส่วนของโยนคดีเข้าไปที่ปปชหรือเปล่านะครับโอ้โหยาวสิคะก็ก็ยาวนิดนึง
ไม่ได้รู้มากกว่าทนายเจมส์แต่ว่ามันมันก็ก็ใช้เวลาพอสมควร และนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะ คือ เอ่อ นอกเหนือจาก ที่ไปเอาตัวคุณพิสิทธิ์มาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะ
ยังอยู่ในการทำคดีนะแล้วก็ยังไม่ได้ตัวว่าตกลงใครเป็นคนทำนะคะ
ส่วนเราติดต่อไปทางสนบางเสาทงนะคะ ก็ยังไม่สะดวก
ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่ายังยังอยู่ในการทำงานของตำรวจอยู่
แล้วตอนนี้เราเราต้องรวบรวมหลักฐานอะไรเราหรือเรายังไม่ได้มีอะไร
เลยคะหรือมีบ้างแล้ว หลักฐานต่างต่าง ไม่มีไม่มีมีแต่คำพิพากษาของศาลแค่นั้น
อ่าคำพิพากษาของศาลซึ่งซึ่งจบแล้วถูกไหม คือณตอนนี้จบแล้ว ครับ
ต้องสู้สารไหนแล้วใช่ไหมคะครับจบแล้วครับจบที่สารอุทธรณ์ครับผมใช่ไหมคะ
คือ สารอุทธรณ์ยกตามสารชั้นต้น อ่า ชั้นต้นยกฟ้อง อุทธรณ์ยกยืนตามศาล
ชั้นต้นจบ ไม่ต้องฎีกาใช่ไหมทนายเจมส์ ครับ ฎีกาไม่ได้ครับคือถ้าศาลชั้นต้นยกฟ้อง
ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนยกฟ้องตามศาลชั้นต้นคดีถึงที่สุดนะครับ อันนี้
ถ้าเกิดจะขออนุญาตนั่นก็ต้องไปขออนุญาตฎีกาอีกอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ ก็เข้าศาลไม่อืม
แต่ตอนนี้จบแล้ว เนาะ ใช่ อันนี้ก็ถือว่าจบแล้วใช่ คือได้หนังสือในใบบริสุทธิ์เราออกมาหมดแล้ว อ่าค่ะ ทีนี้คุณดารีวันค่ะ
เดี๋ยวฉันขอถามแบบแปะเข้าไปให้ ส่วนตัวน่ะคิดจะเรียกร้องส่วนตัวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคุณดาริวันเองก็เหมือนกึ่งกึ่งจะจะถูกพาตัวไปนะ จำได้ไหมเช้าวันนั้น
จำได้ค่ะ อ่าเอาส่วนตัวของเราก่อนค่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าย้อนให้ฟังหน่อยตอนนั้นเดี๋ยวให้ทนายเจมส์ฟังด้วยตัวคุณดาริวันโดนยังไงบ้างคะ
ก็โดนก็เขาเอ่อบอกว่าอยากจะเจอไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากเจอก็ขึ้นรถไปกับเขาอะ แต่ไปคนเดียว ค่ะใน รถมีมี ผู้ชายสองคน ค่ะ อืมอืม อืม บนรถมีผู้ชายสองคน
พอขึ้นรถปุ๊บเขาก็ยึดโทรศัพท์เราเลยอืมก็พาไปที่ที่ที่รีสอร์ทนั่นแหละ คุณดาริวัลจำได้ไหมว่ารถที่พาคุณดาริวัลไปไม่ไม่ใช่รถทางการของตำรวจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่นั่งรออยู่ก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบตำรวจไม่ได้ไม่ได้ใส่ค่ะไม่มีส่วนไหนที่เป็นเครื่องแบบตำรวจเลยค่ะไม่มีค่ะอ่า
แล้วคนอีกคนนึงที่ขับรถมารับเนี่ยก็เหมือนกัน แต่งชุดธรรมดา อ่าทีนี้ตอนที่พาเอ๊ะคุณนริวัลไปเจอคุณพิสิทธิ์นี่ที่รีสอร์ทแรกหรือรีสอร์ทรีสอร์ทที่สอง เหมือนกัน ใช่ค่ะ แรกค่ะ
แรก ก็อืมทำหน้าแบบเหมือนเหมือนคนโดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแค่แค่มองเห็นแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไม่ให้ดูละ สภาพที่เห็นเป็นยังไงคะตอนไปถึง แล้วแล้วตอนที่เขาพาไปรีสอร์ทที่สองคุณดาริวันกับคุณวิสิตได้ไปด้วยกันไหม แล้วเราแยกกันยังไงคะ ไม่ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะ แยกกันตรงนั้นเลยก็คือเขาแบบว่าเขาบอกว่าเออมันกำลังจะรับสารภาพแล้วว่า ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าคือยังไงเขาก็ไม่
ไม่ปล่อยอยู่แล้วก็เลยขอตัวกลับบ้าน ค่ะพอกลับบ้าน อืม
ยังไงคะพอกลับไปถึงบ้านเขาก็มีตำรวจไปส่งสามนายอืม
สามนัดเขาก็ไปค้นบ้าน คนคนที่ไปส่งคือสองคนที่มาพามาตอนแรกด้วยไหมคะ
หรืออีกสามคนใหม่เลย อ่า คนคนใหม่กับคนขับรถ
คนใหม่คือทุกคนไม่มีใครแต่งชุดตำรวจไม่มีไม่มีครึ่งท่อนตำรวจ
ไม่ได้ใช้รถตำรวจไม่มีส่วนไหนที่เครื่องแต่งกายเป็นตำรวจ
ไม่ไม่มีค่ะทีนี้พอไปถึงบ้านแล้วเขาทำอะไรคะ
เขาก็ไปค้นบ้านค้นบ้านค้นค้นจนจนหมดแล้วก็ให้ความร่วมมือนะ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรอะอยากค้นก็ค้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาไม่มีหมายหมายค้นนะ เขาก็ขึ้นไปค้นแต่ที่ขึ้นไปค้นไม่ได้หาอะไรนะ ค่ะ
จะหาเอาเสื้อเสื้อเสื้อสีขาวแค่นั้น ฮะเอาไปทำอะไรฮะ
ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เขาบอกเลยเหรอว่าเขาจะหาเสื้อเชิดสีขาวของคุณพิสิทธิ์นะ
ใช่ก็ เลยถาม เขาบอกว่าแฟนจะเอา ก็บอกว่าเขาจะเอาได้ไงในเมื่อมันไม่มี ไปให้คุณพิสิทธิ์เหรอ
ไม่ไม่เคยใส่เลยอืม ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้ว เจ้าตัวก็ต้องรู้ว่าเขาไม่มีเสื้อเชิ้ตสีขาว
ค่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีให้แล้วก็เขาก็กลับ ค่ะหลังจากที่เขากลับก็ไปที่โรงพัก
อืม คุณนาริวัลก็เลยตามไปที่โรงพักเลยก็คือไปที่แรกก็คือไปที่นครพนมสพ.
นครพนม อ๋อไปแจ้งความไว้ก่อน เขาไปแจ้งความก่อน ไปแจ้ง
คือชุดที่ ไปค้นบ้านกลับอันนี้ก็ไป แจ้งความ ใช่ ไปไปดู ว่ามันมันมีหมายจับจริงไหมเขาเป็นตำรวจจริงไหมที่มาจับเขาเนี่ย
เขาก็มีตำรวจอยู่ข้างในนะคะที่โรงพักเขาก็ไปดูให้บอกชื่อนามสกุลเขาก็ไปดูให้ว่าอืมจับตามหมาย ค่ะ อืม
คือจับคุณพิสิทธิ์ตามหมายจริง แล้วตำรวจของนครพนมเนี่ยบอกไหมคะว่าคนที่ไปจับเป็นตำรวจจริง ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ได้พูดค่ะอืมแต่เราแค่เห็นพฤติกรรมเฉยเฉยว่าพอไปถึงที่โรงพักแล้วเขาก็คุยกันนี่
ใช่ไหมคะ อ่า ตอนที่ คุณพิสิทธิ์ถูกเอาตัวไปเช้าวันนั้น ในปีนั้นเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านเห็นไหม ไม่มีใครเห็น ไม่เห็น ค่ะไม่มีใครเห็น ในในในศาลเนี่ยใช้กล้องวงจรปิดอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
ว่ามีถูกพาตัวไปกี่โมงไปรถสีอะไรไปเส้นทางไหนมีไหมในศาลที่สู้กันมาสองศาล
ไม่มีครับ ไม่มี ตัวคุณดารีวันตอนที่ขึ้นรถไปกับคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ย
มีเพื่อนบ้านเห็นไหม อ้าวงั้นถามใหม่ไม่ว่าจะเป็นตอนคุณวิสิทธิ์หรือคุณดาริวันอยู่บ้านตอนนั้นตอนเช้า ไม่มีค่ะ
มีเพื่อนบ้านเห็นไหมว่ามีคนอื่นมาที่บ้านมีเห็นเยอะไหม มีค่ะมี คนเดียว เพราะว่าก็แกอยู่บ้านนั้นเหมือนกัน คนเดียว
อ่าอ่าเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคือที่ถามแบบนี้คือว่า ไม่ได้ง่ายนะคะคุณผู้ชม
ใช้เวลาใช้ค่าใช้จ่ายด้วยอะนะคะที่จะสู้คดีว่าตกลงที่เสียหายไปเสียโอกาสไปเข้าไปติดคุกเนี่ย
ใครจะรับผิดชอบเขาไอ้การสู้เพื่อหาความชอบทำตรงเนี้ย มันมีค่าใช้จ่ายซ้ำเข้าไปอีกนะคะ

คุณผู้ชมค่ะเรื่องเรื่องใหญ่ที่สุดตอนนี้ของครอบครัวนี้ก็คือ ก็เรื่อง เรื่องหนี้สินนะคะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็เราคุยกันนอกรอบนะคะ
ก็เลยอาจจะละลาบละล้วงหน่อยแต่ก็อยากทราบว่าเจอเผชิญเหตุขนาดไหน
ก็คือว่าจริงแล้วหนี้สินเหมือนไม่ได้ลดลงเลยนะช่วงสองปีใช่ไหมคะ
ตอนนั้นก็เอามาใช้สู้คดีเนี่ยแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นการจ้างการเดินทางหรือใดก็แล้วแต่
มันก็มีค่าเสียโอกาสอีกนะเอ่อ
ฉันถามแบบตรงไปตรงมาคือที่ถ้า คือคือใจอะสู้แน่อะทนายเจมส์ ครับ
แต่มันอีกเยอะใช่ไหมคะก็ระยะทางระยะทางก็ค่อนข้างจะจะ
จะนานนิดนึง เยอะหรือไม่เยอะแต่ว่าเพราะเราแจ้งความไปแล้ว
ใช่ไหมครับแต่ในกระบวนการเนี้ยกว่าเขาจะสอบสวนเสร็จปุ๊บ
เขาจะส่งอ้าวมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องผิดไหมถ้าผิดปุ๊บส่ง
ปปชอีกกว่าจะปปชจะประชุมนะครับ อ่าอ่า
กว่าจะสั่งฟ้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ขั้นตอนมันก็จะเยอะ อื

คน คนที่คนที่ควรจะไปร้องคนที่ควรจะถูกร้องเพื่อให้รับผิดชอบ
เนี่ยมีใครบ้างคะทนายเจมส์คนที่แจ้งความเรื่องเพชร ครับ
คนที่ชี้ตัว อ่าคนที่ชี้ตัวคือคือที่ที่ชี้เป้าไปแบบนี้
เนื่องจากว่าคนที่เป็นเจ้าของเพชรเนี่ยชี้เขา ชี้เขาแต่ตกลงแล้วสู้กันในศาลยังไงพี่พิสิทธิ์ ใช่
ทำไม พยานฝั่งพี่ซึ่งมีคุณหมอนะคุณหมอไปฉีดยาที่บ้านด้วยนะ
ที่เพชรเขาหายกันที่ กรุงเทพเนี่ยนะ ซึ่งตอนนั้นคุณหมอก็อยู่นครพนมไปฉีดยาพี่ที่ นครพนมใช่ไหมครับครับ ครับ
ครับ ที่บ้านพี่เนี่ย แล้วก็มีพยานเยอะแยะทำไม น้ำหนักมัน มันสู้คนนั้นที่ชี้ตัวพี่ไม่ได้อะคะ ใช่
ผมก็ไม่ทราบเลย คือขั้นตอนผมผมเข้าใจว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้พี่ขวัญ
คือขั้นตอนเนี่ยพยานต่างๆที่พูดถึงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าสำนวนตอนชั้นพนักงานสอบสวน
ถูกไหม ถูกปะผมพูดถูกผิดไหม ในในศาลมีไหมในศาลมีเรียกหมอมีหมอ หมอหมอเนี่ยมาตอนชั้นตำรวจหรือชั้นศาลมีมีมี
จำได้ไหม อืม มาที่ศาลค่ะ อ่านี่ไง อืม อืมเพราะ หมอมามามาที่ศาล แต่แต่พนักงานสอบสวนก็สอบหมอเหมือนกันนะ
พนักงานสอบสวนที่ไหน ที่กรุงเทพหรือที่นครพนม ที่กรุงเทพก็ส่งเอกสารไปให้หมอเซ็นเหมือนกัน
ว่าเราเรายืนยันว่าวันนั้นหมอมาฉีดยาให้เรา ตอนเช้า ประมาณเก้า อ๋อ
ไอ้สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี้ย แล้วทีนี้เขาก็ไปสอบหมอเหมือนกัน แล้วก็สอบเพื่อนบ้านผมที่เห็นผมอยู่ อืม อ่า
อืม อันนี้เราหมายถึงวันที่วันที่เพชรเขาหายนะคะไม่ใช่วันที่มีคนมาอุ้มนะอ่า
ทีนี้ถ้าสมมุติเราเราจะเราจะร้องความเป็นธรรมให้กับพี่พิสิทธิ์กับพี่ดาริวันนี่ ต้องฟ้องเองเหรอทนายเจมส์
คือ เขาต้องเสียเงินจ้างต้องเดินทางอาจจะไปร้องสภาทนายความก็ได้
นะครับเพื่อให้สภาธนายความเนี่ยส่งส่งทนายความมาสู้เพราะว่าผมดูแล้ว
เงื่อนไขเข้าด้วยเพราะเขาเป็นคน มีภาระหนี้สินเยอะ อ่า
ครับสภาทนายความช่วยได้ ครับ อ่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ
เลือกหนึ่งทีนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากนี้เราวางแผนเอายังไงอนาคต
เพราะว่าหนี้สินไม่ได้คือลดลงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าลดลงช้ามากมาก
สีหน้าเหมือนตอนวันนั้นที่เราคุยกัน เลยนะสีหน้าวันนั้นคือแน่นอน
สีหน้าวันนั้นดีใจออกจากคุกนะแต่วันนี้มันมันหนักใจเรื่อง
หนี้สินเราคือเราก็ทำได้แค่ขายข้าวขายอะไรที่บ้านแค่นั้นเอง
อย่างอื่นเราก็ไม่ถนัด อืมเออใช่เพราะเราถนัดทางนี้เราต้องทำ
นะครับ แล้วก็แค่ได้ได้ขายของที่บ้านเราขายข้าวเหนียวส้มตำ
อะไรเขาขายอยู่ตรงนี้ อ๋อบ้านบ้านโทษนะคะบ้านก็ยังมีอยู่
แหละใช่ไหม อ่า ก่อนหน้านี้ก็เช่า บ้านเป็นบ้านบ้านเช่า อืม บ้านเช่านะคะ
ใช่ไหมจ๊ะตอนนี้ก็ยังเช่าอยู่เนอะอ่านะคะขายของอาจจะ
แต่น้อยลงหน่อยเนอะ อ่าเพราะว่าก็ขายกันหลายเจ้า อ่า ลูกมีคนเดียว ครับ
นะ มีคนเดียวก็กำลังเรียน อ่าพี่ทาริบันเหมือนมีอะไรจะ ค่ะ
ระบายไหม ระบายไหมเหรอจะระบาย ดูกังวลมากเลยดูดูกังวลมาก
ก็อยากจะระบายเหมือนกันนะคะเพราะว่า บางทีคนก็ไม่รู้หรอกว่า
เราเนี่ยลำบากแค่ไหนในการที่จะต้องแบบอืมเป็นหนี้เป็นสิน
แล้วก็แบบต้องมาเดินเรื่องแบบนี้ต้องมาขึ้นลงขึ้นศาลแบบนี้ค่ะ
มันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วค่ะ แล้วที่จะเดินหน้ากันต่อเนี่ย
รู้ใช่ไหมคะว่ามันก็ค่ะรู้ค่ะเราก็คืออยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
อืม ค่ะ ที่เราโดนอยู่แบบเนี้ย อืม
โดยที่เราไม่ได้ทำไม่ได้กระทำอะไรผิดขึ้นมาอะไรเนี่ย
แล้วเราต้องมาเป็นหนี้เป็นสินโดยที่เราไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
ต้องมารับภาระตรงนี้ค่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ่อ
คนที่เขาทำแบบเนี้ย ทุกวันนี้เขาแบบอยู่แบบสบายหรือว่าเขาอยู่แบบไหน
ก็อยากรู้เหมือนกันค่ะทำไมเขาไม่นึกถึงคนที่เขาแบบลำบากมั้ง อืม
คือเราไม่ผิดเราเรายังรับเลย ใช่ค่ะ
เหมือนคนที่ผลักสายเราเข้าไปเขาเป็นยังไงกันบ้างอารมณ์นี้แหละใช่ไหม
ประมาณนั้นนะคะ อืมแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าตกลงแก๊งที่เอาบัตร
สำเนาบัตรอะไรของคุณพิสิทธิ์ไปปลอมไปทำไปใช้เนี่ย
ไม่รู้ด้วยนะว่าจับได้หรือยังด้วยนะทนายเจมส์
แล้วอย่างนี้เขาไม่ไปทำคนอื่นอีกหรอครับ อืม ใช่ จริงๆแล้วสำเนาบัตรคุณพิสิทธิ์เนี่ย
ถูกใช้ตอนที่คุณพิสิทธิ์ยังอยู่ในคุกด้วยหรือเปล่า ได้ข่าวมีมีมี
มีข่าวมา ดิฉันเห็นข่าวเหมือนกัน บอกว่าคือมีทั้งที่ตอน
ตอนเรื่องที่เรายังไม่ได้เข้าคุกแล้วตอนเข้าคุกสำเนาบัตรที่เป็นเรื่องเนี่ย
ก็ยังเอาไปเปิดซิมโทรศัพท์อีก เออ แต่นี่คือเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นที่
เกิดเหตุนะคะเอาอย่างนี้นะคะ เอ่อเดี๋ยวเราคุยกันต่อหลังรายการนะคะ
อะไรที่ช่วยได้เดี๋ยวช่วยกันติดต่อให้ ขายส้มตำอยู่ตรงไหน ครับ
เอาอย่างนี้เลยขายส้มตำอยู่ตรงไหน นี่นี่ ร้านแพะชิงเพชร
ปักเสื้อเองนะเออปักเสื้อเองเนี่ยแพะชิงเพชร เออให้รู้เลยว่าเนี่ย
แพะนะคะอยู่ตรงไหนของนครพนมอยู่ตรงไหนของนครพนมเดี๋ยวหมดเวลาแล้วอยู่ตรง
อยู่ตรงข้ามนรขค่ะ นครพนมค่ะทหารเรือ ค่ะแล้วก็ติดกับโรงแรม อ่า
สยามแกน ติดกับโรงแรมสยามแกนไปหาร้านแพะชิงเพชร เจอเลยทั้งคู่ ค่ะ
ครับแต่ช่วยเขาซื้อกันเยอะนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอย่างอื่นเราคุยกันหลังรายการยังไงวันนี้ขอบคุณทนายเจมส์
ครับ ผม อุตส่าห์มานั่งฟังแล้วก็ช่วยแนะนำนะคะ ขอบคุณนะคะทั้งสามท่าน ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะสวัสดีค่ะ